ศึกวันแชมเปี้ยนชิพเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา โปรแกรมประเดิมสนามของปี สองพันยี่สิบ นะคะ
รถถังจิตเมืองนนท์ก็โชว์ฟอร์มสมราคาชนะน็อกได้ค่ะ
ศึกสังเวียนเดือดวันแชมเป็นชิปนะคะรายการวันอนิวทูมอโร
ประเดิมสนามแรกปี สองพันยี่สิบ ที่ Impact Arena เมืองทองธานีค่ะ
คู่เอกที่เห็นอยู่นี้นะคะรถถังจิตเมืองนนท์ค่ะ
ขึ้นป้องกันแชมป์มวยไทยรุ่นฟลายเวทพิกัด หกสิบเอ็ดจุดสอง กิโลกรัมกับโจนาธานแฮคเคอร์ตี้
ท้าชิงชาวอังกฤษที่เป็นการรีแมชอีกครั้งหนึ่งนะคะ
หลังจากเคยแพ้เสียแชมป์รุ่นนี้ให้กับรถถัง
ฉากยกแรกทั้งคู่เดินเข้าหาแลกหมัดกันอย่างดุเดือดแต่เป็นรถถังที่ทำได้ดีกว่า
แล้วก็ปล่อยหมัดใส่ลำตัวจนแฮคเกอร์ตี้ลงไปกองให้กรรมการนับแปด
รถถังมาระเบิดฟอร์มอีกทีในยกที่สามนะคะ
กระหน่ำปล่อยหมัดใส่ทั้งใบหน้าทั้งลำตัวของแฮคเกอร์ตี้
จนโดนนับแปดไปถึงสองครั้งสองครานะคะ
ก่อนที่จะตามอัดจนกรรมการต้องยุติการชกให้รถถังเป็นฝ่ายชนะน็อก

ส่วนคู่รองเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสแตมแฟร์เทคนะคะ
ก็สามารถเอาชนะภูจาโทมาสาวอินเดียได้ตั้งแต่ยกแรก
ส่วนผลอีกสองนักมวยไทยนะคะในรุ่นแบนตัมเวทค่ะ
โดยวันแชมเปี้ยนชิพสนามต่อไปวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนี้ที่ฟิลิปปินส์ค่ะ